คุณผู้ชมครับการนัดพูดคุยกันระหว่างแกนนำแปดพรรคร่วมรัฐบาล
วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้อีก สอง วันนะครับ
ที่ทำการพรรคประชาชาติมาดูกันหน่อยครับ
นอกจากจะมีการนำเรื่องเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรมาคุยกัน
ตามที่หัวหน้าพักก้าวไกลนำเสนอแล้ว
เห็นว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรี

โคต้ารัฐมนตรีที่แกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้หารือกันไว้เบื้องต้น
คาดว่าอาจจะใช้สูตรจำนวนสสหารด้วย แปดจุดหก ต่อรัฐมนตรีหนึ่งที่นั่ง
ซึ่งก้าวไกลได้ สิบสี่ ที่นั่งบวกหนึ่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ก็คาดว่าอาจจะมีเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กระทรวงคลัง กระทรวงศึกษาธิการ
ขณะที่พักเพื่อไทยได้ สิบสี่ เก้าอี้รัฐมนตรีเช่นเดียวกัน
คาดว่าอาจจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกร
กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงการต่างประเทศเป็นต้น
ส่วนพรรคประชาชาติครับได้สสเก้าที่นั่ง
น่าจะได้โคต้ารัฐมนตรีหนึ่งเก้าอี้ เท่ากันกับไทยสร้างไทย
ถึงแม้จะมีสสหกคนก็น่าจะได้เก้าอี้ หนึ่งเก้าอี้สำหรับรัฐมนตรีช่วย
ส่วนพรรคเล็กซึ่งมีสสจำนวน หนึ่งถึงสอง ที่นั่ง
ไม่ว่าจะเป็นพักเสรีรวมไทยพักเพื่อไทยรวมพลัง
พรรคเป็นธรรมและพรรคพลังสังคมใหม่
ก็ต้องมาพูดคุยกันในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ว่า
จะมีข้อสรุปออกมาทิศทางไหนอย่างไร
หัวหน้าพรรคเป็นธรรมครับนายปิติพงศ์เต็มเจริญเชื่อว่า
ทุกพักร่วมรัฐบาลก็มีตำแหน่งรัฐมนตรี
ที่อยากเข้าไปผลักดันนโยบายในใจอยู่แล้ว

แต่หากจะนำมาคุยกันตอนนี้อาจยังเร็วเกินไป
เพราะยังต้องผ่านอีกหลายด่าน
ที่ผ่านมาในฐานะพรรคเล็กยังไม่เคยได้รับการประสานมา
ส่วน สามสิบ พฤษภาคมนี้จะมีการนำเรื่องตำแหน่งประธานสภา

นายปิติพงศ์บอกว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล
ควรนำเรื่องนี้ไปตกลงกันเองในวงเล็กให้ตกผลึก
เพราะเมื่อถึงวันโหวตประธานสภา
สองพรรคนี้จะมาเสนอชื่อบุคคลแข่งกันไม่ได้
ในส่วนของวันที่สามสิบเท่าที่ทราบก็คือว่า
ก็คือการจัดระเบียบภารกิจทั้งหมด
เราจะต้องมาจัดระเบียบความสำคัญ ว่า
ภารกิจไหนเป็นภารกิจเร่งด่วนภารกิจไหนภารกิจหลัก
แล้วก็ภารกิจไหนพรรคการเมืองใดจะเป็นผู้ดูแล นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการแบ่งงานของกระทรวงต่างๆ
ผมคิดว่ายังเร็วไปที่จะคุยกันในหมู่ของภาพรวมแปดพรรคนะฮะแต่ผมเชื่อว่ามั่นว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีในใจอยู่แล้วล่ะ เพื่อไทยมีความเคลื่อนไหวนะคะ เห็นว่ามีคนเก่าแก่ของพรรคยื่นหนัง
สือลาออกด้วย คือที่มาที่ไปมันเริ่มจากการที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อไทยเขามีการทำกิจกรรมถอดบทเรียนว่าทำไมครั้งนี้เนี่ย เขาถึงแพ้ นี่ค่ะก็รวบรวมเยาวชนนะคะ เป็นคนรุ่นหนุ่มสาวอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีมาถอดบทเรียน ยื่นข้อเสนอแนะหลังเลือกตั้ง
มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็ดรลินทิพรวริศวัชรโรธรองเลขาธิการพรรคมาร่วมรับฟังด้วยนะคะ
ข้อสรุปจากกิจกรรมครั้งนี้ว่า
คือต้องมีการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียหลากหลายแพลตฟอร์มมากขึ้น
เสนอให้พักปรับภาพลักษณ์ปรับกลยุทธ์ในการหาเสียงที่จะเข้าถึงเยาวชนให้มากขึ้นด้วย
ให้เอาคนที่มีความคิดเดิมเก่าถอยออกมา
และเขาบอกว่า มีรายงานว่าล่าสุดนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี แกนนำกลุ่มแคร์และผู้อำนวยการพรรคยื่นใบลาออกจากตำแหน่งค่ะ
นายพิชัยนริพพันธ์รองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองของเพื่อไทยก็ลาออกไปแล้วด้วยเหมือนกัน
ขณะเดียวกันหลังจากที่คุณอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรไปพบกับคุณทักษิณที่สิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อย
สิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ก็คือ โทนี่วูดซัม จะงดเคลื่อนไหว หรือออกมาวิพากษ์วิจารณ์การจัดตั้งรัฐบาลผ่านแคร์คิดเคลื่อนไทยค่ะ คือ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็คือคุณโทนี่วูซัมหรืออดีตนายกทักษิณออกมาพูดถึง
เกี่ยวกับการ rebrand พรรคด้วยการ disrupt ต่างๆ และหนึ่งในสิ่งที่คุณทักษิณเสนอก็คือว่า ใช่ค่ะ
พวกคนแก่เนี่ยควรจะถอยเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ขยับขึ้นมาลุยการเมืองบ้าง
ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไหมกับการรีแบรนด์ล่าสุด
แล้วก็มีรายงานข่าวว่ามี คนเก่าคนแก่บางคนอาจจะขยับถอยออกมา

ในขณะที่สวสมชายแสวงการเมื่อวานนี้โพสต์สั่นสะเทือนมาก
แฮชแท็กคิดหนักมาก
เปิดประชุมร่วมรัฐสภาสมัยหน้า
ดูรายชื่อว่าที่ประธานสภาที่พักกล้าวเสนอ

ไม่ขอเรียกท่านประธานสภาที่เคารพแน่นอน
ปิดท้ายแฮชแท็กกระดากป่าครับ
แล้วข้อความแคปชั่นโพสต์คือ

ขอลองดูแคปชั่นโพสต์อีกสักครั้งได้ไหมครับ แคปชั่นโพสต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าที่ท่านประธานสภาที่เคารพไม่ลงมีแคปชั่น นี้ ปรากฏว่าหลังโพสต์นี้ออกมาเมื่อวานครับวันนี้ อืม
ทำนองว่าไปได้ตำแหน่งมาจากสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์
ชา แล้วก็ยังอ้างด้วยว่าสนับสนุนให้มีเผด็จการในประเทศโอ้โห
ใครไปแก้ข้อความอะไรแบบนี้เนี่ย หลังจากการแก้ประวัติดัง
กล่าวแล้วมีคนเข้าไปแจ้งให้ลบข้อมูลเหล่านี้ออกไปครับ
เว็บใช้เวลาพิจารณาอยู่นานพอสมควรล่าสุดก็ลบให้เมื่อช่วง
เย็นเหลือแค่ประวัติว่าเป็นนักการเมืองชาวไทยนี่นะฮะข้อความอื่นๆ
ก็ลบออกไป อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสองสมัยและ
อดีตสมาชิก วุฒิสภาไทยชุดที่ สิบสอง ปัจจุบันเป็นสมาชิกวุฒิสภานี่
คือเปรียบเทียบข้อมูลก่อนหน้านี้ในกรอบสีแดงด้านซ้ายและ
ล่าสุดข้อมูลที่แก้ไขแล้วหลังจากมีคนนั้นเข้าไปอัปเดต
เติมแต่งข้อมูลของสวสมชายแสวงการนั่นเองนะฮะ คุณผู้ชมการ
เมืองยังมีเรื่องร้อนๆให้ติดตามอีกอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเอา ค่ะ